คุณผู้ชมครับตอนนี้ภาคเอกชนเองก็จับตาดูเรื่องของการเมืองอย่างใกล้ชิด
รวมทั้งมีการวิเคราะห์ออกมาสามแนวทางว่าหลังจากนี้การเมืองของไทยจะเป็นอย่างไรครับ
ในเรื่องนี้นะครับทางด้านของนายสนั่นอังอุบลกุลนะครับ
ประธานกรรมการหอการค้าไทยและก็สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
ก็พูดถึงความเคลื่อนไหวนะวันนี้ก็จบไปแล้วที่ทางด้านของนายวันมุธมัธนอมธา
ได้เป็นประธานสภาผู้แทนราชดรนะครับก็เห็นแล้วว่าแปดพรรคร่วมยังคงมีแนวทางร่วมกัน
ซึ่งสะท้อนให้เห็นนะครับว่าการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเป็นไปตามคันลองของระบอบประชาธิปไตย
ซึ่งเอกชนจับตาดูโดยเฉพาะการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่กำลังจะมาถึง
โดยเอกชนเขามองมีความเป็นไปได้หลังจากนี้สามแนวทางก็คือหนึ่ง
ในกรณีที่สวโหวตหนุนให้นายพิธาจนได้เสียงครบนะแล้วก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ซึ่งแนวทางนี้เอกชนรวมทั้งหลายฝ่ายคาดหวังจะให้เกิดขึ้น
กรณีสวไม่โหวตหนุนให้นายพิธาเป็นนายก
แต่ทั้งแปดพักยังร่วมกันจับมือเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล
โดยเสนอแคนดิเดตนายกคนอื่นจากพักร่วมขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทน
แต่ต้องจับตาดูนะครับว่าสวนั้นจะโหวตให้หรือไม่นะครับ
แล้วแนวทางสุดท้ายก็คือการที่สวไม่โหวตให้พักร่วมได้เป็นเลย
แล้วเกิดการเปลี่ยนคั่วในการจัดตั้งรัฐบาล
เอกชนมองสามแนวทางนี้ที่มีความเป็นไปได้
แต่ว่าต้องดูทีละขั้นตอนว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร
ถ้าจัดตั้งรัฐบาลได้ไม่วุ่นวายไม่เกิดม็อบการชุมนุมประท้วง
รัฐบาลก็จะมีเสถียรภาพและเศรษฐกิจไทยก็จะสามารถฟื้นตัวต่อไปได้ นโยบายของผมต่อรัฐสภาอยู่แล้วนะครับเป็นวาระในการประชุม